ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนท้ายรถเก็บขยะที่จอดอยู่ข้างทาง
ทีนี้มันไม่ได้ชนแค่รถเพราะว่ามีคนยืนอยู่ท้ายรถด้วย
เป็นพนักงานเก็บขยะชาวกัมพูชา
ซึ่งคนขับรถเก่งเขาบอกว่าบริเวณที่เกิดเหตุมันมืด
แต่พอตรวจแอลกอฮอล์ไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันเกินกำหนดค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตีสองที่ผ่านมา
บนถนนเรียบทางรถไฟเขาน้อยมุ่งหน้าเขาตาโลในตำบลหนองปลือค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรสพนปลือก็เดินทางไปตรวจสอบ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีรถเก็บขยะของบริษัท อีสเทิร์น กรีนวิล จำกัด
หมายเลขทะเบียน เจ็ดสาม สามเก้าสี่แปด ชลบุรี
ถูกรถนิสสันซิลฟี่สีขาวทะเบียน สี่ กไก่ชกช สี่สี่หกสอง กรุงเทพ
ชนเข้าด้านท้ายได้รับความเสียหายยับเยินนะคะ
คนเจ็บคือพนักงานเก็บขยะที่ชื่อว่านายบุญเรือนชวนอายุยี่สิบแปดปี

ได้รับบาดเจ็บคือขาสองข้างเนี่ยมันขาดออกจากกันทันทีในที่เกิดเหตุเลย
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นเก็บขาทั้งสองข้างแช่น้ำแข็ง
แล้วก็รีบเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนค่ะ
เพื่อนคนเจ็บเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยจอดรถขยะที่ถนนเรียบทางรถไฟ
คนขับกับเพื่อนพนักงานเก็บขยะสามคนเดินลงไปปัสสาวะที่ป่าย่าข้างทาง
นายบุญเรือนคนเจ็บไม่ได้ไปปัสสาวะด้วย
นายบุญเรือนก็เลยเดินไปเก็บขยะริมถนนนะคะ
อยู่ท้ายรถขยะพอดีก็เลยอยู่ที่ท้ายรถแบบเนี้ย
ต่อมารถเก๋งคันที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะขับมาแล้วขับมาเร็วมาก
พุ่งชนท้ายรถขยะแบบแรงเลยนายบุญเรือนหลบไม่ทัน

ถูกชนอัดติดที่ด้านท้ายรถขาขาสองข้างเลยนะคะเจ็บหนักเลยนะคะ
อีกสามคนที่ปัสสาวะข้างทางไม่เจ็บไม่โดนอะไรเลยไง
เพราะว่าอยู่ข้างทางโน้นก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
นายศักดิ์สิทธิ์สิริพันธ์อายุสามสิบแปดปี
คนขับรถเก๋งเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งย่านศรีราชา
เขาบอกว่าเขามองไม่เห็นจริง
เขาขับรถกลับมาจากทำงานมุ่งหน้ากลับบ้านที่เขาตาโล
จุดนี้มืดมองไม่เห็นเลยชนท้ายรถกระบะอย่างจังเลย
เขาเองก็เจ็บนะเจ็บที่อก
โอ้โหตอนนี้จุกหน้าอกแน่นหน้าอกไปหมด
ค่ะ อืม

มากันหลายคันแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเลนไง คันที่นำหน้า
ได้แล้ว
จุกหน้าอก แน่นอก ดีขึ้นนิดนึง ดีขึ้นนิดนึงผม รถมาเยอะแล้วผมมองไม่เห็น อ๋อ พี่ มาจากไหนครับพี่ กลับมาจากทำงาน
ซึ่งพันตำรวจโทนพดลรักษาวงสารวัตรสอบสวนสพนปลือ
เขาบอกว่าพอตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
ก็คุมตัวนายศักดิ์สิทธิ์คนนี้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
แล้วก็ขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
วัดออกมาได้ ห้าสิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
สูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดก็คือเมาแล้วขับนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าจุดที่เกิดเหตุมันมืด
เขาบอกใช่ไหมว่ามองไม่เห็นเลยจริงจุดเกิดเหตุมันมืดมาก
ตำรวจบอกว่ามันเป็นคำกล่าวอ้าง
เพราะตรงนั้นมีไฟส่องสว่างริมถนนด้วย ค่ะ
ต่อมาก็ไม่ได้มืดแถมเมาอีกต่างหากไง
ต้องแล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณบุญเรือนที่โดนรถชนนะคะขาขาด

กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
โรงพยาบาลบางละมุงโทรมาบอกว่าเขาเสียชีวิตแล้วค่ะ
ทางญาติแล้วก็ภรรยาของผู้ตายก็มารับศพ

ก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่กัมพูชา
นายศักดิ์สิทธิ์โดนไปสองข้อหาค่ะคือเมาแล้วขับ
และกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โดนนำตัวฝากขังศาลจังหวัดพัทยาแล้วนะคะ